ทองคำกันบ้างครึ่งวันเช้าปรับลงไปถึงห้าร้อยห้าสิบบาทเป็นการปรับลงต่ำสุดในรอบสามเดือนทีเดียวครับ
เรื่องของราคาทองคำในประเทศเช้าวันนี้เปิดตลาดมาลดลงไปบาทละ ห้าร้อยห้าสิบ บาท
แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน สอง ครั้งรวมลดลงไป ห้าร้อย บาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาต่ำที่สุดในรอบ สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมา
ราคาทองคำแท่งรับซื้อวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท ขายออก สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ บาทครับ
ส่วนทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสอง ขายออกนะครับที่บาทละ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
สาเหตุราคาทองคำที่ปรับตัวลงแรงถึงห้าร้อยบาทในครึ่งวันเช้าของวันนี้
ซึ่งเป็นการปรับลดลงต่ำที่สุดในรอบ สามถึงสี่ เดือน
เหตุผลเนื่องจากว่าความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารกลางสหรัฐ
เนื่องจากว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐดีขึ้น
ทำให้นักลงทุนมองว่าอาจจะไม่ต้องไปถือทองคำ
ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยมากกว่านั่นเองครับ